แล้วก็เอาเรื่องของเธอมาเล่าสู่กันฟัง
เพื่อจะได้ระวังไว้ค่ะไปฉีดฟิลเลอร์
เธอไปโพสต์ภาพหน้าของเธอ
โดยเฉพาะที่ร่องแก้มแล้วก็จมูกอักเสบมากเลยนะคะ เล่าให้ฟังบอกว่า สิบเจ็ด มีนาคมเนี่ยไปฉีดฟิลเลอร์ตรงร่องแก้มทั้งสองข้าง
ฉีดเสร็จไม่ถึงชั่วโมงรอยช้ำขึ้นที่หน้าแก้มฝั่งขวาค่ะแล้วก็รู้สึกแสบโพรงจมูก
น้ำมูกเนี่ยไหลไม่หยุดเลยนะคะวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ต้องไปทำงานที่จังหวัดอุดรธานี
แต่ไปถึงก็เข้างานไม่ได้เพราะว่าแสบโพรงจมูกมากต้องไปหาหมอนะ
หมอก็เจาะเลือดและให้ยาฆ่าเชื้อมาทานอาการกลับแย่กว่าเดิมค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเธอบอกว่าหน้าเริ่มบวมปากบวมมีแผลในปาก
แล้วเหมือนมีสิวขึ้นเล็กน้อยค่ะเธอเลยอยู่ไม่ได้แล้วต้องกลับกรุงเทพ
ไปหาคุณหมอเฉพาะทางด้านผิวหนังค่ะพอไปหาคุณหมอเนี่ย
คุณหมอเห็นปุ๊บคุณหมอบอกเลยบอกนี่คือการฉีดฟิลเลอร์เข้าเส้นเลือดอันตรายมาก
เหรอฮะ โอ้โหนะคะคือเพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ยมันจะไปอุดตันที่เส้นเลือด
เลือดพอโดนฟิลเลอร์กั้นเอาไว้ก็ไม่สามารถที่จะไปหล่อเลี้ยงจุดต่างๆได้นะคะ
ส่วนไอ้ตุ่มที่เธอคิดว่ามันเป็นสิวเนี่ยจริงแล้วมันคือหนองค่ะ
หนองจากการที่อักเสบรุนแรง
คุณหมอรีบส่งเคสของเธอไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีต่อ

ตอนแรกเนี่ยเธอบอกโหสภาพจิตใจแย่มากคือคือ
คือคนหน้าตาสวยแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ

พอเข้ารับการรักษาอาการเริ่มดีขึ้น

ก็อยากจะนำประสบการณ์มาแชร์ต่อ
เพื่อเตือนนะคะใครก็ตามที่จะฉีดฟิลเลอร์
ต้องฉีดกับคนที่เป็นหมอเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าคุณมะลิบอกว่าเธอไม่ได้ฉีดกับคุณหมอนะคะ
แต่คนที่ฉีดให้เธอเป็นพยาบาล
ซึ่งเธอก็ทิ้งท้ายด้วยว่าถ้าหายดีเมื่อไหร่
จะดำเนินคดีกับคนที่ฉีดฟิลเลอร์ให้เธอทันทีค่ะ ค่ะทั่วใบหน้าก็แบบเหมือนลิฟต์กรอบหน้า แล้วก็ฟิลเลอร์ก็มีฉีดที่ปาก แล้วก็ที่ร่องแก้ม พอฉีดไปประมาณไม่ถึงชั่วโมงอะค่ะ มันก็เริ่มมีเอฟเฟกต์ขึ้นก็คือ หน้าเริ่มมีรอยช้ำเป็นจ้ำๆค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็มันไม่จางลงค่ะ ก็เลยติดต่อเขากลับไปค่ะ ถ่ายรูปให้เขาดูว่าเอาเราเป็น
แต่มันก็ไม่ดีขึ้นค่ะมีแต่แย่ลง
ก็น้ำตาข้างขวาคือไหลอยู่ตาเดียวค่ะ ตลอดเวลา

แล้วก็จะมีอาการแสบโพรงจมูกมากๆร่วมด้วยค่ะ ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ ต้องดูให้ดีๆนะคะ สถานพยาบาลถูกต้องคนฉีดก็ต้องถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ครับ